อีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะที่ถนนเส้นบางนาตราด
เพราะคนที่ขับรถเร็วแล้วบางทีอะไรที่มันอยู่ข้างหน้า
และเราคาดไม่ถึงพอหักหลบ
ก็ไปทำให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน
สรุปอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะมีรถที่เสียหาย

กล้องที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นกล้องหน้ารถของผู้เสียหายนะคะจะเห็นว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งมาปาดหน้าเขา
และตัวเขาเองเนี่ยก็หักหลบจนเสียหลักตกข้างทางไปเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เป็นรถของนายกริชโสธชินโสธชินอายุสี่สิบหกปีเขาบอกว่ามีรถเก๋งมาชนจนรถของตัวเองเนี่ยตกข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ขาเข้ากรุงเทพอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตรงนั้นเป็นจุดกลับรถพอดีเลยกลับไปดูเหตุการณ์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
คันนี้เขาขับตรงมาเฉยๆ จู่ๆมีรถเก๋งคันสีขาวเขาหักหลบเนี่ยค่ะ คันที่สว่างวาบขึ้นมาเนี่ย
เขาหักหลบรถที่กำลังชะลอเตรียมยูเทิร์นเขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีรถยูเทิร์นแล้วเขาขับมาเร็ว
เขาก็เลยหักหลบแบบนี้แล้วก็มาปาดหน้ารถคันที่มีกล้อง
สรุปสุดท้ายแล้วรถคันที่ขับมาเร็วเขาก็หมุนเคว้งไปชนรถที่รอที่จุดกลับรถอีกสองคัน
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดนะคะนอกจากนี้รถที่เสียหายมีอีกหนึ่งคันก็คือรถกระบะสีบรอนทะเบียนกรุงเทพมหานครค่ะ
สรุปเหตุการณ์นี้มีรถที่พังเสียหายไปทั้งหมด สี่ คันด้วยกันนะคะ เวลาที่ขับรถเร็วๆเนี่ยมันมักจะทำให้การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมัน มันช้าไปหมด
อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วมองไม่เห็น